เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปไลฟ์นะครับตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบรถอยู่ที่มอเตอร์เวย์
สุดท้ายเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามนะฮะ
แต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับที่หน้าโรงพักครับ
แต่เขาโวยวายต่อว่าทางอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นหน่วยพวกตรวจจับ
ดูเรื่องการไปจับรถของทางตำรวจเขามาไลฟ์
ก็เหมือนเขาก็พยายามบอกว่าสิทธิ์ของเขา คุณมาไลฟ์เขาได้อย่างไร
เขาผิดเขาก็มาเสียค่าปรับตรงนี้ตำรวจต้องแยกนะฮะ
ตำรวจก็เลยแยกคู่กรณีกันไปนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดของตำรวจทางหลวงนะครับ
ก็ไปเสียค่าปรับไปสำหรับผู้ชายคนนี้
แต่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้ครับ
ด่านไม่ลอยด่านตั้ง ขับรถมาเนี่ยจากชนบุรีเข้าหน้ากรุงเทพ
เห็นกระบะคันหนึ่งถูกรถของตำรวจเนี่ย เรียกจอด
แล้วก็เหมือนกับคุยอะไรกันอยู่เขาก็จอดรถแล้วก็ลงไปเลย

การลงมาโดยไม่เลือกไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวเขาผลักผมนะครับผลักผมนะครับผลักนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมแจ้งสิทธิ์คุณแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณเหนี่ยวรั้งผมทำไม เหนี่ยวรั้งผมทำไม คืออะไร
ติดอะไร ติดอะไรครับ
คนที่จอดรถไลฟ์เนี่ยเขาบอกเขาถูกผลักล้ม
เขาไม่ได้ให้ว่าโอ้โหใครอยากจะจอดก็จอดได้ แล้วเสียงอ้อแออ้อแอด้วย
สุดท้ายนะฮะตำรวจก็ต้องเชิญนายธนพัฒน์ไปที่โรงพักเหมือนกันนะครับ
ก็ไปพร้อมกับพ่อหนุ่มที่ถูกเปรียบเทียบปรับตอนแรกนั่นแหละ
แล้วเขาก็โวยวายว่าโอ้ยคุณมีสิทธิ์อะไรมาไลฟ์ผมเนี่ยนี่ฮะ
เราได้คุยกับคนนี้นะนี่ ธนพัฒน์นะฮะบอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย
เขาต้องการปกป้องประชาชนต้องการตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
ยอมรับว่าอ้อแออ้อแอเนี่ยดื่มเบียร์ไปกระป๋องนึงแต่ไม่ได้เมา
เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็ให้ตรวจวัดอะไรพวกนี้
ค่ะแต่ดื่มก็ไม่ควรจะขับรถอยู่แล้วอะเนาะเอาจริงแล้วอะ
จะขึ้นไม่ขึ้นเป่าขึ้นไม่ขึ้นจะกี่กระป๋องก็ไม่ควรอะใช่ไหมฮะ
เขาก็บอกเขาเป็นสื่อมวลชนอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวลองฟังหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ดาบตำรวจเหมือนออกอาการไม่พอใจว่าจะมาทำไมกำลังปฏิบัติหน้าที่ก็อ้างข้อกฎหมายว่ามันห้ามจอดโอเคมันผิดกฎหมายถ้าผมผิดเราก็พร้อมที่จะถูกดำเนินคดีหรือถูกปรับถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ชอบด้วยระเบียบและกฎ
ต้องไม่มีเหตุเคลือบแคลงสงสัย อันนี้คือประเด็นหลักที่เรายึดถือคำพูดของผบตรนะครับ
ไม่ได้อย่างงอนเลยที่พวกท่านจะตั้งด่านจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าไม่สงสัยเราก็ไม่ลงไปสอบถาม แต่ที่ลงไปสอบถามนี่สงสัยแล้วเจ้าหน้าที่ตอบไม่ได้เนี่ย

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคุณสงสัยแต่มอเตอร์เวย์คุณอยู่ดีมาจอดมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยฮะ